สุดท้าย
ผ่านไปแล้วในศึกแรกกับคำถามหวานหวานกวนๆพิสูจน์ความรู้ใจ
ซึ่งทั้งคู่ก็เสมอกันได้ไปคนละหนึ่งหัวใจ
ตอนนี้ก็ถึงที่ของสาวที่จะต้องออกมาฉายเดี่ยว
โชว์ความแม่นแทนหนุ่มในศึกที่สองกันล่ะครับ
ที่รัก
เรามาสนุกกันต่อเลยนะครับกับศึกหวานมันฉันคือเธอ
ในรอบนี้เราจะสลับหน้าที่กันระหว่างฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับ
น้ำมันรั่วก๊อกน้ำนี่คุณหนึ่งเคยทำไหม

งานผู้ชายทั้งหมดคุณหนึ่งทำเป็นหมดเลย
ไม่ว่าจะลงเสาเข็มผูกเหล็กเทปูน
กรรมกร ใช่ไหม อันนั้นไม่ต้องขนาดนั้น

แต่ว่าทำได้หมดถ้าเกิดว่ามีงานไหน

คอยคุมตลอดเวลานะฮะ
ทางนี้แหละครับโอ้คุณไม่อยู่นี่

ง่ายกว่าถ้าคุณอยู่คุณจะเป็นคนทำได้หมด

ตัดยงตัดย่าตัดต้นไม้

ต้นไม้อะ ไม่รู้ไง ก็เห็นแบบนักมวยบางทีแบบเฮ้ยนี่นะเป็นไง บ้าแล้วมันก็หักขา ใช้เลื่อย
จะเอาลงอะได้ไอ้เซอร์ ใช้เลื่อยนะ ใช้เลื่อย

อันนี้หลายคนก็สงสัยว่ามันคืออะไร
แน่นอนครับเมื่อตัวสามีโดนจับเป็นตัวประกันไปแล้ว

เข้าไปยังไงแข่งยังไงไปดูกติกาของเราเลยครับ
กับเลื่อยประกันรักครับ

ให้เข้าใจหัวอกของคู่ของคุณ
ในรอบนี้จะเป็นทีของฝ่ายหญิงครับ
กับเรื่องแมนที่ฝ่ายหญิงต้องออกแรงแทนฝ่ายชาย
กติกาเกมเลื่อยประกันรัก
เกมเลื่อยประกันรักคุณจะต้องเลื่อยไม้สองชิ้นที่ปิดทางให้ขาด
เพื่อพาตัวเองไปให้ถึงตัวสุดที่รักที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่
ใครทำเวลาได้เร็วที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะ
รับไปเลยสองหัวใจ

จะต้องเลื่อยไม้ทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันนะครับ
เพื่อเปิดทางเข้าไปสู่ตัวประกันที่ถูกจับไว้
ก็คือตัวสามีจะโดนจับไว้เป็นตัวประกัน
ใครทำได้เร็วที่สุดนะครับก็จะได้ไปเลยสองหัวใจ
ผมว่าคุณหนึ่งคุณละก่อนดีกว่า

ดังนั้นคุณจะสอนอะไรไหมวิธีการเลื่อย

เพราะว่าผมว่าเขาเก่งที่สุดในโลกอยู่แล้ว

แล้วก็แค่เอาเลื่อยมาทาบตรงนี้นะ

เลื่อยเลื่อยอยู่ตรงนู้นเลื่อยตรงนี้มือ แล้วดึงมือ

สองครั้งพอแล้วก็ปึ๊บปับปึ๊บปับเลย

เชิญหยิบอุปกรณ์ของคุณได้เลยครับ
หลังจากสอนเทคนิคกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลาแสดงฝีมือแล้วล่ะครับ

เรื่อยเออเออเออ เริ่มแล้วไม่ต้องรีบหรอกตั้งใจ

ไปเรื่อยๆฮะดีมากครับ อ่า

ดีครับดีแล้วครับ ดีแล้วครับดีครับไปเรื่อยเรื่อย

อืมท่าทางดูทะมัดทะแมงทีเดียว

เหลืออีกแค่ด่านเดียวแล้วล่ะครับ

ดูเหมือนช่างไม้จริงนะเนี่ยฝีมือจริง
จังหวะชกเนี่ย จังหวะดี
เชื่อแล้วล่ะครับว่าอยู่บ้านเนี่ย

ริงๆ อ่าดีฮะดีครับ ดีดีเป็นยอ

ค่อยไป หกสิบ

หยุด

คู่คุณนี่ทำได้ในเวลา เจ็ดสิบสาม วินาที

การที่แบบว่ามันมันใช้อย่างนี้มันจะล้านิดนึง
ล้ามากค่ะ ล้ามากเหนื่อยแต่ว่า
อันแรกไหวอันที่สองแบบเริ่มละ

จับตัวสามีฉันไปฉันจะเอาคืนมาให้ได้ ช่วยยายเลย
มาดูกันครับว่าคุณคิดว่า

ถ้าทำได้เร็วกว่าก็เอาไปสองหัวใจ

ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับว่าทีมของคุณสมจิตนั้นจะทำได้กี่วินาที
ตอนนี้ก็ต้องมาดูคุณอุ๋มกันบ้างละ
อยากจะสอนเทคนิคอะไรภรรยาหรือเปล่าครับ

อ๋อปกติจะไปไหนมา

คุณจะต้องทำให้เร็วกว่า เจ็ดสิบสาม วินาทีครับ

เริ่มครับไป ยาวยาวยาวอ่า เออเออ
นี่ ยาวๆเออลากมาเลยยาวไม่ต้องรีบ นี่โอเค ยาวๆครับยาวๆ
เริ่มมาก็ต้องค่อยบากรอยที่ไม้ก่อนครับ
เริ่มจับหลักได้แล้ว

จะต้องผ่านเข้าไปช่วยสามีให้ได้ล่ะครับ

ไปครับ สาม

ด้านคุณสมจิตก็คอยให้กำลังใจเต็มที่
เก้า เร็วสามสิบนาทีเองเร็วนิดเดียวนิดเดียวเร็วเร็ว
ไปครับไปครับเออเออเออเออเออเออเออเออ

ทำได้ในเวลาหกสิบสี่วินาที

ดังนั้นคู่ของคุณครับรับไปสองหัวใจ

ม
เป็นไงครับตะกี้ยากไหมคุณอุ๋ม ยาก

มันล้าเริ่มแบบแขนไม่ไปแล้ว ใช่ไหมผู้หญิงทุกคนบ่นเหมือนกัน
หมดเลยว่าแขนนี่จะเริ่มแบบเอ๊ะเริ่มไปไม่ไหวแล้วนะฮะ
จากเลื่อยที่เขาบอกว่าสาวยาวๆยาวๆตอนวินาทีสุดท้ายเนี่ย เหลือแค่นี้จริงๆนะมัน
ไม่รู้จะไปยังไงแล้วนะฮะเอาละตอนนี้ได้เห็นกันแล้วนะครับว่า

นะครับผมก็ตอนนี้คุณสมจิตนี่นำอยู่สามหัวใจ
ต่อหนึ่งหัวใจ แต่เดี๋ยวมาดูครับ
ผู้ชายเขาจะแก้มือเพราะเขาต้องมาทำภารกิจของเขา